เป็นนัดที่สิบห้า สนามทันเดอร์โดมครับ
เมืองทองที่มีสิบห้าแต้มจากการลงสนามสิบสี่นัด
จากสิบสี่เกมนาทีที่ห้าสิบเอ็ดครับ

ขึ้นเข้าไปหนึ่งต่อศูนย์นะครับ
หลังจากนั้นบียูเองก็บุกหนักนะครับ
นาทีที่เจ็ดสิบสามมาได้ประตูตีเสมอครับ
มามุดดาฮาดานะครับยิงเจาะเข้าไป หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ
ช่วงเวลาที่เหลือนะก็ ไม่มีทีมไหนทำประตูเพิ่มได้นะครับ

อิกซานฟันดี้ธีรศิลป์แดงดาแล้วก็อังเดรสตูเยสนะครับก็ยิงกันคนละลูกครับ
ก็ช่วยให้ทีมเอาชนะไป สามต่อหนึ่ง คว้าชัยชนะนัดแรกในรอบ สาม เกม
ขณะที่กว่างทรงเองก็อยู่อันดับหกของตารางนะครับ
ส่วนเย็นนี้ครับยังมีให้ดูอีกสี่คู่ครับไทยลีกหนึ่งคู่ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ลำพูนวอริเออร์พบกับสุโขทัย เอฟ ซี สิบแปดนาฬิกาที่สองคู่เลย
นะครับ พีทีประจวบ เอฟ ซี พบกับลำปาง เอฟ ซี แล้วก็หนองบัวพิชยะ เอฟ ซี
พบกับขอนแก่นยูเนเต็ดคู่ สิบเก้านาฬิกาครับเป็นคู่ไฮไลท์
โปรลิศเทโรพบกับนครราชสีมา เอฟ ซี นะครับโดยนัดนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมนัดสุดท้าย
ของรีซอร์ธีรเทพวิโรไทยนะครับหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ย
ประกาศแขวนสตาร์ทอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็นาทีที่สิบสี่
จะมีการปรบมือให้กับลีซอร์ด้วยนะครับ